เอาส่วนเรื่องของกระแสเพลง ประเทศกูมีนะครับ
ล่าสุดณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับเพลงแรปเพลงนี้เนี่ย
ยอดวิวทะลุไปที่สิบห้าล้านหกแสนวิวแล้ว โอ้โฮ
แค่ไม่กี่วันอะ สามวันได้นะ ค่ะ ใช่
จากแปดแสนวิวไปสิบห้าล้านหกแสนวิวแล้วนะครับ
วันนี้แฟนเพจของกลุ่มแรปเปอร์กลุ่มนี้นะครับได้โพสต์ข้อความระบุว่า
ได้พูดคุยกับทีมกฎหมายจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน
และได้ทราบถึงความกังวลบางอย่างโดยพบว่าในยูทูป
มีคนเข้าไปคอมเมนต์มากกว่าเจ็ดหมื่นครั้งและหลายความเห็นได้ละเมิดและขัดต่อหลักกฎหมาย
ทางกลุ่มจึงได้ตัดสินใจปิดส่วนของช่องแสดงความเห็น
เพื่อป้องกันไม่ให้จุดไม่ให้เป็นจุดที่จะถูกโจมตีและไม่เป็นผลดีกับเป้าหมายของกลุ่ม
ส่วนเรื่องคดีความที่มีคำถามกันว่าตกลงผิดหรือไม่ผิด
เพลงนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่าแชร์ได้ไหมฟังได้ไหม
ฟังไม่เท่าไหร่แชร์ต่อเนี่ยได้ไหม
เรื่องนี้นะครับพันธุ์ตำรวจเอกสุริวัตรดีพอภูมิกับการสาม
กองบังคับการปอทบอกว่าฝ่ายสอบสวนกำลังอยู่ในชั้นพิจารณาคดีนะครับ
คาดว่า หนึ่งถึงสอง วันนี้จะทราบผลการสอบสวนว่าจะออกมาอย่างไร
ตอนนี้ปอทยังไม่ได้เชิญใครมาสอบปากคำหรือให้ถ้อยคำใด
และยังไม่ได้ฟันทงว่าเพลงนี้ประเทศกูมีผิดหรือไม่ผิดกฎหมาย
ซึ่งผู้บังคับบัญชากำชับมาว่าให้พิจารณาอย่างรอบครอบและไม่ต้องเร่งรีบ
แต่ผมว่ารีบหน่อยก็ดีนะคือคนเขาก็อยากรู้ไงว่าตกลงผิดหรือไม่ผิด
ใช่ไหมผิดก็ไม่ได้ว่าอะไรผิดก็ผิดก็จะได้ไม่ต้องแชร์
นักกฎหมายบางส่วนก็บอกว่าไม่น่าจะผิดเพราะว่าไม่ได้เป็นการแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จ
ผ่านทางคอมพิวเตอร์ผิดพรบคอมพิวเตอร์เพราะข้อมูลมันไม่ได้เท็จ

ก็แจ้งให้ทราบฮะความเคลื่อนไหวการเมืองวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับค่ะ